พี่ดอมอ่านวอลให้พี่เบิร์ตหน่อย เออ ศึกชิง
ประธานสภาคุยไม่จบเพื่อไทยยื้อเกมลั่นจบวันนี้
คุยไม่จบ หรือไม่คุย
เรื่องอื่นเหรอใช่คุยเรื่องจะทำงานร่วมกันแต่ไม่คุยเรื่องนี้

ใช่ เออ ก็นี่ไงเขายื้อไง ยื้อให้ถึงวันสุดท้ายเลย โอ้โห
ลั่นจบวันนี้คิดว่าจบไหม
จบนี่คือ จบคือเคลียร์จบหรือจบเหจบอีท่าไหน

แต่คุณนัทมีเรียบอกนะยื้อยื้อต่อไปมันจะยิ่งเหนื่อย

มีการประชุมหัวหน้าพักและแก่นำแปดพักจัดตั้งรัฐบาล

คุณประเสริฐจันทรลวงทองเลขาธิการพักภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพัก
ปรากฏว่าด้อมส้มครับ
ด้อมส้มซึ่งเป็นแฟนคลับของพักเก้าไกล

อย่าเสียสัตว์เพื่อชาตินะอ้วน

ครับ เออนั่นแหละครับและอีกแผ่นหนึ่ง
ยุคนี้คงจะไม่ได้ยินเสียสัตว์เพื่อชาตินะ
อันนี้ดักเลยเหมือนดักทาง
ดักคอดักทาง เออดักคอดักทาง
พิธาต้องได้เป็นนายกประธานสภา

อย่าทรยศต่อชาตินะโอ้โหนะครับ
สีหน้าสีตาเป็นยังไงบ้างอะฝั่งเพื่อ

แต่มันเจอข้อความแบบนี้มันก็จะเจือนหน่อยป่ะ

ก็พยายามเก็บอาการเก็บอารมณ์เก็บสีหน้านะครับ
แล้วก็แม่ตรงกลางมันนูนนิดนึง
ไม่รู้กัดฟันหรือเปล่ารีบเดินเข้าประชุมไปครับ
จากนั้นคุณพิธามาครับคุณพิธามานะ
หัวหน้าพิธามาหัวหน้าก้าวไกลเนี่ยนะครับ
ด้อมส้มที่จำทะเบียนรถได้ก็ตะโกนครับตะโกน

หลังการประชุมครับคุณพิธาออกมาแถลง

คุยกันว่าจะทำงานกันไปข้างหน้า

เออคณะทำงานเปลี่ยนผ่านสิบสี่คณะมีความคืบหน้าสาม

ที่มีโอกาสจะขยับขึ้นห้าบาท
บาทยี่สิบกรกฎาคมที่มันจะหมดช่วง
หมดช่วงอุ้มอะหมดช่วงอุ้มอะ

ยังไม่มีความจำเป็นที่จะขึ้นราคาในขณะนี้
รัฐบาลรักษาการสามารถจะเลื่อนการตัดสินใจ

ไฟฟ้าเพื่อแก้ปัญหาค่าใช้จ่าย

คณะทำงานเสนอสองข้อคือหนึ่ง
แก้หนี้กองทุนการกู้ยืมเพื่อการศึกษา
และหนี้ข้าราชการที่ต้องผ่อนหนักให้เบาก่อน
แล้วก็ปรับโครงสร้างเรื่องระยะเวลาของการผ่อนชำระซะ

แต่ว่ามันจะจบยังไง
ก็นั่นน่ะดิ พี่เบิร์ต เออ
ถ้ามันจะเดินไปข้างหน้ามันต้องมันต้องคุยเรื่องนี้ก่อนป่ะ ใช่
แต่เอาจริงที่พี่เบิร์ตทำข่าวการเมืองมาเนี่ย
ไม่ค่อยได้โฟกัสที่ประธานสภานะที่ผ่านมา
ก็คือจะอยากรู้ว่าใครเป็นนายกถูกไหม
เมื่อก่อนคะแนนหนึ่งกับสองมันไม่ขี่แบบนี้ไง ใช่
มันไม่ขี่แบบนี้ไง ก็นี่ไงถึงบอกว่าแต่ว่าคราวนี้ปีนี้
คนมาโฟกัสประธานสภามันเป็นสารตั้งต้น
ของความสมัครสมานสามัคคีในแปดพรรคร่วม
แล้วทีนี้ก็รอดูอยู่ว่าสรุปมันจะออกมายังไง
ทางเพื่อไทยค่ะหมอชนน่าน

พรุ่งนี้คือพูดประโยคนี้เมื่อวันอาทิตย์
คำว่าพรุ่งนี้จบก็หมายถึงวันนี้นี่แหละ
หมอชนน่านนะหัวหน้าเพื่อไทยหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
บอกว่า คณะ เจรจาทั้งสอง ฝ่ายเนี่ยยอมรับ ให้เกียรติซึ่งกันและกันพรรค เพื่อไทย เป็นพรรคที่มี ความเห็นต่างเยอะมากเรา
ในกระบวนการทำงานโดยพักเพื่อไทยเองก็มีความหลากหลายในพัก
จึงมีคนที่มีความเห็นต่างหลายคน
ดังนั้น กระบวนการ ทำงานภายใน พักเนี่ยก็ต้องอาศัยข้อบังคับของพรรคมันจึงเป็นความ สำคัญนะครับต้องขอบค
มันก็เป็นเรื่องสำคัญแม้ว่าจะมีความเห็นต่าง
แต่ก็ต้องมีข้อสรุปร่วมกันออกมา
ดังนั้นการประชุมพักเพื่อไทยในวันนี้เนี่ย
ก็จะมีการเอาข้อหารือไปคุยกันกับภายใน
คุยกับสอสอคุยกับกรรมการบริหารพัก

เพราะว่าวันพรุ่งนี้หมายถึงสี่กรกฎา
จะต้องโหวตเลือกประธานแล้วก็รองประธานสภาแล้ว
คือนี่คือจะรอให้ถึงน้ำสุดท้ายเลยใช่ไหม เอาให้หยดสุด
ใช่หมอชนนั่นย้ำด้วยนะคะ
บอกว่าการตัดสินใจของเพื่อไทยก็มีเจตจำนง
มุ่งผลสำริดให้แปดพักร่วมจัดตั้งรัฐบาล

เพื่อประโยชน์ของประชาชนทุกฝ่าย
ไม่ใช่ประโยชน์ของแค่แปดพักเท่านั้นนะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าสรุปไม่เป็นไปตามที่ประชาชนคาดหวัง
ก็จะส่งผลกระทบต่อแปดพักด้วย
ยืนยันข้อสรุปในวันนี้ในวันนี้สามกรกฎาเนี่ย
จะเป็นประโยชน์แน่นอน
รอฟังข้อสรุปค่ะว่าวันนี้จะออกมายังไง
ส่วนทางฝั่งคุณพิธาบอกว่าเราให้เกียรติภักดิ์เพื่อไทย

ปกติแล้วทุกอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไปใช่ไหม

แล้วก็ไม่ควรเปิดประเด็นใหม่เพราะว่ามันจะกระทบกับการเจรจา
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่า
ถ้าคุณพิธาแพ้โหวตนายกเพื่อไทยจะเสนอชื่อนายกเองหรือไม่นั้นเนี่ยนะ
คุณพิธาบอกว่าถ้าเกิดข่าวนี้ทำให้ประชาชนสับสนก็ต้องขออภัยด้วย
แต่ก็ย้ำนะว่าเรามีความตั้งใจมีความปรารถนาดี
แล้วสื่ออย่าเพิ่งเปิดประเด็นใหม่นะเดี๋ยวสังคมจะสับสน
ลองฟัง หน่อยไหมลองฟังคุณพิธาค่ะ มีการประชุมกันแล้วก็เห็นว่าการ ลดค่าไฟ
ยืนยันด้วยกันทั้งแปดพรรคตรงนี้ว่า
ยังมีความปรารถนาดีนะครับแล้วก็มีความตั้งใจที่จะร่วมมือ
ในการจัดตั้งรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนที่รอไม่ได้
ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ถามว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลยังไม่ข้อสรุป
ยังไม่ได้ข้อสรุปคืออยู่ในกระบวนการนะครับ

คือคณะเจรจาเนี่ยก็พูดคุยก็มีแนวทางออกมา
ซึ่งคณะเจรจาเองก็กลับสู่กระบวนการของพรรค

เมื่อเพื่อไทยเองได้ได้เข้าสู่กระบวนการของพรรค
คือประชุมสมาชิกซึ่งเป็นสส
ที่จะต้องเป็นผู้ลงมติแล้วก็กรรมการบริหารพรรคในพรุ่งนี้ครับ

เพราะว่ามันกระทบกับการเจรจาก็ดี
มันสร้างความสับสนให้กับสังคมก็ดี

เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คิดว่าสิ่งที่ควรจะเป็นโฟกัส
ก็คือการให้เกียรติกับพักเพื่อไทยให้มีการประชุมของวันพรุ่งนี้

กินข้าวทีละคำกินชาทีละถ้วยแล้วก็ค่อยทำ
ก็ยิ้ม
แหละแต่ยิ้มเจือนๆแต่จังหวะที่แถลงข่าวเนี้ยคุณผู้ชมสังเกตสีหน้าค่ะ

ไหม ผมว่าไม่เหมือนวันนั้น ไม่เหมือนริงๆแล้วเราอย่างที่ บอกมีความปรารถนาดีมีความ
ไหน ไม่เหมือนวันนี้น้ำแข็งยืมมือหน่อยไม่เหมือนวันนี้ นี่ ไม่เหมือนวันนี้นะไม่เหมือนไม่เหมือนนะ ถ้าสังเกตดู วันนี้ อย่างเงี้ย วันนั้นดูชื่นมื่น ครับ
ไม่เหมือน มีรอยยิ้ม จะแห้งๆหน่อย แต่มีรอยยิ้มนะ แต่รอยยิ้มนั้นเป็นยังไงคุณผู้ชมลองตีความ เหนื่อยหรือเปล่าพี่เบิร์ตอาจจะแบบเหนื่อย
ประชุมเยอะทำงานหนักอย่างนี้พี่ก็พูดไป เหนื่อยใจ
เหนื่อยใจบอกได้เลยในการประชุมนี้มีผู้ใหญ่อยู่คนหนึ่ง
ผู้ใหญ่คนนี้นะจับมือสองข้างเลย
จับมือหมอชนน่านคนหนึ่งจับมือพิธาคนหนึ่งเองสองคน

คือบอกแบบนี้เลยนะขอสละสิทธิ์

นี่จะเป็นการเปิดทางให้ตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ
แล้วก็หวังเลยนะจะให้สอสอเพื่อไทยกับก้าวไกลเข้าใจกัน
ชัยชนะจะได้เป็นของประชาชนที่เขารอคอยรัฐบาลใหม่
เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำพลาดขึ้นมาเนี่ยประชาชนที่เขาเชียร์อยู่
เขาจะไม่ให้อภัยความผิดหวังครั้งนี้นะ
ฟังผู้ใหญ่เตือนนะฟังผู้ใหญ่ทักนะ
อาจารย์วันนอบอกว่าถ้าทำไม่ได้
ประชาชนอาจจะไม่ให้อภัยนะ

ผู้ใหญ่มาเตือนเองเมื่อกี้นั่งเคลียร์อยู่เสียดาย
ไมค์ไม่หันเข้าปากไม่ งั้นจะได้ฟังว่าท่านพูดอะไรเนี่ย อ่า

แต่เมื่อวานนี้คุณผู้ชมมีคนไปยื่นหนังสือต่อคุณพิธา
เรื่องของเรื่องคือก่อนหน้านี้คุณรังสิมันโรม
เคยพูดเรื่องวันชาติ

ถ้าเป็นรัฐบาลจะมาเปลี่ยนวันชาติเหรอ
จะมาเปลี่ยนมาเป็น ยี่สิบสี่ มิถุนายนเหรอ
เรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับเพราะนายอานนท์กลิ่นแก้ว
ประธานศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน
หรือชื่อย่อคือสปปศกับคณะเนี่ย

หัวหน้าพักเก้าไกลและแคนดิเดตนายกของพรรค
จะขอทราบจุดยืนของพรรคก้าวไกลหน่อย
แต่ต่อแนวคิดการเปลี่ยนแปลงวันชาติเนี่ย

แต่พอฝั่งสปสมายื่นหนังสือแบบนี้

ฝั่งผู้สนับสนุนพรรคเก้าไกลเขาไม่พอใจครับ

สิ่งที่ขวางอยู่มีแค่ไมค์ของสื่อมวลชน

นัทวินคืองงเลยอะ ยืนอยู่ตรงกลางอะซ้าย

นายบอกว่าประชาที่ปล่อยประชาที่ปล่อย
ไหนบอกว่าประชาธิปไตยไงลุง ประชาธิปไตยผมก็พูดของผม ผมก็พูดของผม ประชาธิปไตยต้องขีด ไหนบอกว่าประชาธิปไตย ไหน
บอกว่าประชาธิปไตย ประชาธิปไตย

ผม
คนเดียวเหรอ
ผมจะไม่กลับ ลุงออกไป ลุงออกไปก่อนลุง
ให้คน

การที่จะมาเปลี่ยนวันชาติเนี่ย มันไม่ตกลิ่มความแตกแยกเลยครับ นี่ตำรวจสน.

ฝั่งนะก็คือสปปศแล้วก็กลุ่ม

เมื่อกี้คุณพิธาบอก

ก็เตือนคนในพักด้วยเออประเด็นที่

ด้วยว่าประเด็นล่อแหลม
ประเด็นอ่อนไหวก็เบา
เบาก่อน เบาๆ ครับ ตอนนี้ต้องเข้า

ภูมีคนตีขิมรออยู่บนภู

เลยดูแลกันไปจนตาย
ที่ตั้งนะครับ ไม่ใช่เพื่อพรรคไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของตนเองเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจตามนี้ เพราะฉะนั้นพรรคของเราจะเป็นพรรคที่เข้มแข็งต่อไป ถ้าได้รับการร่วมไม้ร่วมมือจากทุกฝ่ายทุกคนในพรรคพลังประชารัฐซึ่งผม
ขอยืนยันนะครับว่า ผมจะดูแลพรรค พลังประชารัฐนี้ไปตลอดชีวิตที่ผมมีชีวิตอยู่ ปฐมนิ
ศครับปฐมนิเทศแล้วเลี้ยงโต๊ะจีนด้วยคุณผู้ชม
น้ำแข็งยี่สิบโต๊ะจัดไปลุงป้อม
จัดให้ลุงป้อมจัดเลยโต๊ะจีน

เลือกมาที่โถงชั้นหนึ่งที่

โลแกนเดิมก้าวข้ามความขัด
แย้งครับผลเอกประวิทย์นะครับวันนี้สวม
เสื้อเชิดลายมาเลยนะกางเกง

เหมือนตอนหาเสียงเลยอะเนี่ยฮะโอ้โหทำ

มานะฮะนี่โอ้โหรับกันถึงกล้อง

เลยนะครับพลเอกประวิทย์ก็มี

ช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งพล
เอกประวิทย์ประกาศ พรรคพลัง

อุดมการตามเจตจำนงของ

ปัญหาให้ประชาชนเพื่อเป็น

และขอยืนยันว่าจะดู
ดูแลพักไปตลอดชีวิต ของท่าน

นะครับว่าจะโหวตให้ใครต้องรอดู

เสนอชื่อใครแล้วค่อยมากำหนดว่าจะโหว
ให้ใครโดยสอสอของพักทั้งสี่สิบ
คน จะโหวตไปในทิศทางเดียวกันหมดโอ้โหนี่กำสี่สิบเสียงไว้ในมือเลยนะเนี่ย
พูดแบบนี้นะ ซึ่งจะประชุมสอสอของพรรคที่รัฐสภา
อันนี้ก็น้ำสุดท้ายเหมือนกันดอมประชุมสิบโมงสิบโมง
เออพรุ่งนี้ มีมติปั๊บเข้าสภาโหวตต่อเลย
โอ้โหคุณผู้ชมอย่ากระพริบตา สัปดาห์นี้แหละ
สองวันนี้นะสองวันนี้นะดูข่าวเช้าหัวเขียวเสร็จปั๊บ
ต่อข่าวเที่ยงต่อข่าวเย็นต่อนิวโชว์สองวันนี้ห้ามพลาดนะ

มีกระแสข่าวย้ำนะกระแสข่าว

อันนี้แหล่งข่าวจากพรรคเพื่อไทยอาจจะเสนอคุณชูศักดิ์สิรินิน

อาจจะไปเสนอชื่อคุณสุชาติตันเจริญนี่สิ
หายใจไม่ทั่วท้อง ต้องตามค่ะแล้วยิ่งในข่าวเที่ยงนะ
เดี๋ยวอาจารย์สุภาพนะจะมานั่งแบบมานั่งด้วยกันแล้ววิเคราะห์ไปเลย

อาจารย์สุภาพนี่ต้องฟังแก วิเคราะห์ ครับ อืม ฮะ ใ ช่ ใช่ เรื่องการเมืองนึกถึงไทยรัฐนะคะ